พาไปดูเรื่องของสุราน้ำเปลี่ยนนิสัย
ทำให้เพื่อนที่อาศัยอยู่ห้องเดียวกันมา
ต้องมาจบชีวิตลงนะคะฝ่ายหนึ่ง
คือมีปากเสียงกัน กินเหล้ากันอยู่ด้วยกัน
กินเหล้ากันมีปากเสียงทะเลาะกันลงไม้ลงมือกัน
สุดท้ายนะคะต้องมีคนหนึ่งที่จากไป
คือสองคนนี้คนหนึ่งอายุ ยี่สิบสอง ปีคนหนึ่งอายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ
เพื่อนต่างวัยด้วย เป็นเพื่อนต่างวัยนะคะมาจากที่เดียวกัน
แล้วก็มาเช่าห้องอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ

วันหนึ่งเกิดนั่งกินเหล้าแล้วทะเลาะกัน
ลงไม้ลงมือกันชายคนอายุยี่สิบสองปี
ทำร้ายจนชายอายุสี่สิบสองปี
ฟุบลงไปนอนกองกับพื้นเลยค่ะ

เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสภบ้านฉางได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบ้านฉาง
ว่ามีผู้ป่วยเสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย
ก็คือนายสุพิษจันเต็มอายุ สี่สิบสอง ปี
สาเหตุเกิดจากทะเลาะวิวาททำร้ายกัน
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ตำรวจเลยตามไปที่บ้านเกิดเหตุหลังนี้ค่ะ
พบว่าเป็นบ้านเช่าอยู่บริเวณคลองทรายซอยหก

โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็พบเพื่อนข้างห้องเนี่ยนะคะ
มาจับกลุ่มพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ก็คือนายพานุพงศ์ทิพย์มณีอายุ ยี่สิบสอง ปี

ไม่ได้หนีหายไปไหนหรอกก็คือคนนี้แหละ
ตำรวจก็เลยสอบถามนะคะว่านายพานุพงศ์เนี่ยเป็นมายังไงเรื่องราว
มันเกิดอะไรกันขึ้นทำไมเตะเพื่อนตายขนาดนี้
เป็นชาวจังหวัดสมุทรสาครเหมือนกัน
ก็เดินทางมาทำงานเกาะสร้างในอำเภอบ้านฉางด้วยกัน
ตัดสินใจเช่าห้องพักอยู่ด้วยกันก็เป็นเพื่อนร่วมห้องกัน
เป็นเพื่อนร่วมจังหวัดกันด้วยนะก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้าขาวด้วยกัน
จนเมาทั้งคู่ค่ะแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
ถึงขั้นวางมวยเลยออกอาวุธกันไม่ยั้ง
สุดท้ายเตะก้านคอใส่กันค่ะแต่ก็นะผู้ตายนายสุพิษเนี่ย
อายุก็สี่สิบสองปีค่ะก็สู้แรงเด็กวัยยี่สิบสองไม่ไหว
สุดท้ายนายสุพิษฟุบสลบลงไปกองกับพื้นแน่นิ่งไปเลย
นายพานุพงศ์เองก็คิดว่าสลบเฉยนะก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอะไรมากขนาดนั้น
จนกระทั่งเอ๊ะทำไมลงไปนอนนานอะก็เลยเรียกให้เพื่อนข้างห้องเนี่ย
โทรเรียกรถฉุกเฉินซิจะได้นำตัวนายสุพิษคนนี้ไปส่งโรงพยาบาลบ้างฉาง
แต่สุดท้ายนายสุพิษก็เสียชีวิตค่ะ
คือนายพานุพงศ์เนี่ยเขาก็เปิดปากรับสารภาพด้วยนะ

เพราะมาทราบภายหลังว่าผู้ตายเนี่ยเขาก็มีโรคประจำตัวอยู่นะ

ก่อนเกิดเหตุผู้ตายมีการด่าทอถึงบุพการี
ก็เลยเกิดลงไม้ลงมือกันขึ้นมาไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขั้นทำให้เสียชีวิต
ซึ่งตนกับนายสุพิษผู้ตายเนี่ยเป็นคนบ้านเดียวกัน
เดินทางมาทำงานที่บ้านฉางด้วยกันไม่ถึงห้าวันด้วยซ้ำ
แล้วก็อยากจะขอโทษทางญาติของนายสุพิษด้วย

นำตัวนายพานุพงศ์คู่กรณีไปสอบปากคำ
เพื่อส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ